ชาวบ้านปฐุมธานีบอกทนไม่ไหวแล้วค่ะ
วอนให้ทหารช่วยหน่อยไปจับกลุ่มกลุ่มเด็กแว้นนะคะ
มักจะปิดถนนแล้วก็ไปแว้นไปซิ่งกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์
ช่วงเย็นห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนะคะ

ชาวบ้านบอกชาวบ้านเดือดร้อนจริงทนไม่ไหวทหารช่วยหน่อย
ทหารร่วมกับฝ่ายปกครองค่ะก็เลยไปสกัดจับกลุ่มแข่งรถจักรยานยนต์
ทุกวันอาทิตย์สร้างความเดือดร้อนสร้างความรำคาญ
ให้กับประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
ถนนกลางทุ่งนาหมู่สิบสองอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะก็สามารถจับเยาวชนชายได้หกคน
อายุยังไม่ถึงสิบแปดเลยค่ะแล้วก็มีรถจักรยานยนต์สิบสี่คัน
ส่วนอีกสี่สิบคันหลบหนีไปได้
เส้นทางนี้กลุ่มเด็กแว้นเขายึดเป็นเส้นทางแข่งรถจักรยานยนต์

ช่วงสักห้าโมงเย็นหกโมงเย็นแข่งกันมานานสี่ปีแล้ว
ส่วนเยาวชนที่ถูกจับได้ทั้งหมดก็จะถูกส่งตัวให้ตำรวจในพื้นที่ดำเนินการต่อไป
พร้อมทั้งต้องประสานให้ผู้ปกครองมารับทราบพฤติกรรมของบุตรหลานด้วยนะคะ